เขาบอกว่าก็ชายชาวต่างชาติคนนี้เดินอยู่ในตลาด
กินไปเรื่อยเลยตามร้านต่างเราไม่ยอมจ่ายเงิน
เชิญให้ออกไปจากตลาดก็ไม่ยอมไป

ที่นอนอยู่กับพื้นก็คือชายชาวต่างชาติที่ถูกชกกันนะคะครับ
คนก็มายืนดูกันแต่ก็ได้ยินเสียงเขาตะโกนโวยวายแต่จับใจความไม่ค่อยได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนห้าทุ่มครึ่ง

ซอยบัวขาวที่พัทยาค่ะ คนเจ็บเป็นชายชาวไอร์แลนด์นะคะ
อายุห้าสิบแปดหัวแตกเลยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรม
สถานเมืองพัทยาช่วยประถมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
โอ้โหดูสิมีนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียเขาเห็น
เหตุการณ์เขาก็พยายามจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

I'm the witness of a heinous crime where a Thai security guard, which is this man here on the telephone, he assaulted an elderly ฝรั่ง He punched him in the face. อ๋อ Him, boop, ฝรั่ง boop, boop. Call an ambulance. อ๋อ security เนี่ยนะ Security. Yes, yes. นี่ค่ะนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียคนนี้บอกเลยนี่กาดคนไทย

รศัพท์อยู่ตรงนั้นน่ะ ใช่ค่ะชี้ให้ดูเลยเนี่ย ชี้ตัวเลย
เป็นคนชกแล้วชายชาวต่างชาติที่เจ็บเขาก็อายุเยอะแล้วไง
อายุห้าสิบแปดแล้วนะคะ คือเขาก็บอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
เขาก็เดินอยู่ในตลาดครับกาดสองคนเดินไล่ตาม
แล้วชกเข้าที่หน้าเขาตัวนักท่องเที่ยวที่ถูกชกเนี่ย
เขาพยายามเดินหนีนะแต่มันมีการโต้เถียงกันไปมาด้วยนะคะ
แต่สุดท้ายโดนชกจนหงายหลังล้มไปหัวฟาดพื้น
มีผู้หญิงคนไทยที่เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงก็บอกตรงกัน
บอกว่ากาดคนไทยทำร้ายร่างกายชายชาวต่างชาติก่อนจริง
ก็เรียกกาดของตลาดทรีทาวน์สองคนมาสอบปากคำที่โรงพัก
กาดเขาอ้างว่าชายชาวไอแลนด์วัยห้าสิบแปดคนนี้
เดินตระเวนกินไปเรื่อยเลยในตลาดแล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงิน อ่า
ไล่ให้กลับก็ไม่ยอมกลับจนกาดต้องออกมากั้นไม่ให้เข้าตลาด
แต่คนเจ็บผลักอกกาดก่อน กาดก็เลยผลักคืนไปครั้งหนึ่ง
แล้วเขาก็ล้มหัวฟาดพื้นไปเลยบอกว่าแค่ผลักไม่ได้ชกค่ะ

แต่ตำรวจบอกว่า ยังไม่เชื่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนก็แล้วกัน
เพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
แต่แน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นมันกระทบกับภาพลักษณ์เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
แต่เมื่อคืนเนี่ยทางตำรวจเขาก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

แต่ตำรวจบอกว่าคือดูคลิปภาพตรงนี้คนมันเยอะไง
แล้วคนมามุงกันแบบค่อนข้างเยอะไม่รู้ใครเป็นใครอะ
ถึงจะสรุปได้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไงบ้างนะคะ
ไม่มีกล้องวงจรปิดก็สอบปากคำพยานแวดล้อม

คือเอาล่ะถ้าเกิดว่าเขาไปทำแบบที่กาดสองคนนั้นเขาบอกจริงเนี่ย
แต่คำถามก็คือคุณเป็นกาดมีหน้าที่ดูแลเรื่องของความเรียบร้อยต่างในพื้นที่

คุณต้องทำอย่างอื่นมากกว่าจะไปต่อยเขาหรือเปล่า

เขาอ้างว่าเขามาผลักก่อนก็เลยผลักคืน
ต่อให้เป็นคนไทยคุณก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ